คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิพูดไปตั้งแต่เริ่มต้นรายการ
ผู้ชายอายุสิบเจ็ดค่ะวัยรุ่นเป็นขาโจ
คนในซอยเนี่ยรู้จักว่าในเบ้นคนนี้โอ้โหซ่าอยู่ในซอย
ในเบ้นอายุสิบเจ็ดนะคะทำร้ายร่างกายยายติ๋ม
ยายติ๋มหกสิบสองแล้วอะ
ยายที่ถือถุงอยู่เนี่ยจะไปทิ้งขยะ จากกล้องวงจรปิดค่ะคือตำรวจให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ติ๋มเนี่ยไปทิ้งขยะแล้วก็ในเบ้นอยู่ดีก็มาต่อว่าอะไร
ติ๋มก็ไม่รู้แหละเนี่ยมาชี้หน้าด่า ยายติ๋มก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุย
กับครอบครัวของในเบ้นก็ไปถึงบ้านในเบ้นเลยนะ
จะไปคุยไปเจรจากับครอบครัวแต่สุดท้ายเนี่ยในเบ้นอยู่ดีเดี๋ยวรอดูนะ
เดี๋ยวจะตบหน้าเข้าไปที่หน้ายายติ๋มแบบนี้ ยายติ๋มหน้าคว่ำไปเลยอะค่ะ
คือนี่มาแถวหน้าบ้านในเบ้นแล้ว นี่คือบ้านในเบ้นแล้วแล้วมีญาติของในเบ้นอยู่ด้วย
แต่ญาติของในเบ้นอ้างว่าไปห้ามในเบ้นไม่อยู่จริง ห้ามไม่อยู่
แล้วในเบ้นเหมือนกับคว้าขวดมาแล้วก็ทำร้ายยายติ๋มยายติ๋มตายนะคะเหตุการณ์นี้
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะก็มีตั้งแต่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ในชุมชนเทพารักษ์สองริมถนนเทพารักษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก็คือมีกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนเขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชายหนึ่งคนเดินไปด่าคุณยายก็คือยายติ๋ม
วัยรุ่นผู้ชายที่ไปด่าคุณยายก็คือในเบ้นนี่แหละ
แล้วก็เหตุการณ์เป็นอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
แต่ก็มีพลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจบอกว่าคุณยายถูกทำร้าย
จนเสียชีวิตตำรวจก็เลยมาค่ะ
แต่จริงแล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคนอื่นที่ไม่ใช่ในเบ้นเนี่ยนะ
เขาก็พยายามห้ามนะ ครับแต่ห้ามไม่ไหวในเบ้นแบบโอ้โหอารวาสมาก

ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้มาอาจจะไม่ครบได้มาบางส่วนแบบนี้นะคะ
ติ๋มก็คือนางวันนิดาแพนนุ่นอายุหกสิบสองค่ะ
ติ๋มเป็นเจ้าของร้านขายของชำริมถนนเทพารักษ์
จุดที่ชาวบ้านพบร่างยายติ๋มอยู่ห่างจากร้านของยายติ๋มไปประมาณยี่สิบเมตร
ในซอยที่จะเข้าไปในชุมชนเทพารักษ์นั่นแหละค่ะ

โอ้โห คือจังหวะที่หายเข้าไปในซอยตรงซอกหลืบตรงนี้

ในเบ้นตามมาเนี่ยกล้องตรงแถวหน้าถนนตรงนี้มันไม่เห็น
ใช่ไงเห็นอีกทีก็เนี่ยนำศพยายติ๋มออกมา
แต่ญาติญาติบอกว่าที่ในเบ้นตามยายเข้าไปเนี่ยแล้วไปทำร้ายยาย
เนี่ยห้ามไม่ไหวเอาไม่อยู่
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นนอกเหนือจากในเบ้นที่บอกว่าพยายามห้ามในเบ้นเนี่ยนะ

ครอบครัวของในเบ้นก็อีกตั้งหลายคนบอกห้ามไม่อยู่

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
ติ๋มก็ค้าขายอยู่ในชุมชนมาสามสิบกว่าปีแล้ว

ลูกชายคนโตทำงานอยู่ต่างพื้นที่
ส่วนอีกคนเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย
ติ๋มเปิดร้านขายของชำตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มขายทุกวัน

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงยายติ๋มทะเลาะกับวัยรุ่นในชุมชน
ชาวบ้านบอกอ๋อได้ยินเสียงรู้เลยในเบ้น ครับ

คนรู้จักกิติศัพท์เป็นอย่างดีว่าขาโจประจำซอย
ก็ได้ยินเสียงนะคะได้ยินเสียงทะเลาะกันอยู่สักพักนึง
ชาวบ้านบอกว่าทะเลาะกันอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มีเสียงเหมือนกับมีการทำร้ายกัน
พอเสียงเงียบออกไปดูยายติ๋มตายแล้วอะ
คือนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ใบหน้าบวมปูดหัวแตกเลือดอาบทั้งตัว

ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าไงรู้มั้ย
ทรัพย์สินที่ติดตัวยายติ๋มอยู่ก็หายไปด้วย
ไม่ใช่แค่ทำร้ายแล้วก็ฆ่ายายติ๋มตายนะ
เอาทรัพย์สินเข้าไปด้วยอะครับสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าปกติแล้วยายติ๋มใส่ประจำ อืม
แต่ตอนพบศพตอนนอนเสียชีวิตอยู่แล้วเนี่ยไม่มี
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นประมาณเจ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนะคะ
ผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกว่าชื่อในเบ้นอายุ๑๗
ตำรวจก็เลยเล่าให้ฟังว่าตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
ก็ไล่เรียงไปว่าในเบ้นไปต่อว่ายายติ๋ม
ติ๋มก็เลยไปเคลียร์กับคนในครอบครัวของในเบ้นไปถึงบ้านในเบ้น
ติ๋มกำลังอธิบายคุยกับแม่คุยกับยายของในเบ้นเท่านั้นแหละ
เบ้นทำร้ายเลยตบหน้ายายติ๋มเลย
ตำรวจบอกว่ายายกับแม่บอกตำรวจว่าพยายามจะห้ามในเบ้นแล้ว
แต่ในเบ้นทำร้ายแม่ตัวเองด้วยทำร้ายยายของตัวเองด้วย
จนคนในครอบครัวของในเบ้นไม่สามารถไปห้ามในเบ้นได้
เบ้นก็เลยทำร้ายร่างกายยายติ๋มแบบไม่ยั้งมือค่ะ
ยายติ๋มแน่นิ่งแล้วก็ตำรวจบอกว่า
ในเบ้นเนี่ยนะอุ้มร่างยายติ๋มมาทิ้งที่ปากซอย
อันนี้ตำรวจบอกนะคะแล้วหลังจากนั้นในเบ้นหายตัวออกไปจากชุมชนเลย
เดียวกันนะครับอาจจะมีเรื่องบาดหมางไม่พอใจกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับแต่ ลึกแล้วจะสอบสวนให้ละเอียดอีกครั้งครับจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย บุคคลคนนี้นะครับก็เป็นที่รำคาญของชุมชนนะครับเที่ยวก่อเหตุทะเลาะวิวาทหรือมีปัญหากับที่
ติดตามตัวมาดำเนินคดี อยู่อยู่แล้วครับ ตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดขอนแก่นออกหมายจับนะคะ ครับ
จากการตรวจสอบในเบ้นมีหมายจับอยู่แล้วด้วยค่ะ
คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นแต่ยังไม่ถูกจับค่ะ

แล้วก็ยังลอยนวลอยู่ในชุมชนแบบนี้แล้วมาก่อเหตุซ้ำอีกอะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายจับอีกหมายหนึ่งแล้วก็จะจับให้ได้

คุณยายหกสิบสองแล้วอะไปทำเขาอะ
คือถ้าจับได้เนี่ยอย่าไปกันตัวเป็นเด็กเยาวชนนะ
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยถ้าเกิดก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมเนี่ยมันเกินกว่าที่จะรับไหวเนี่ย
ก็สามารถดำเนินคดีในฐานะผู้ใหญ่ได้นะ
กฎหมายกำหนดไว้แบบนั้นค่ะถ้าเกิดพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมจริง
คืออย่างนี้ไม่ต้องไปสืบเลยว่าโอ้โหเขายังเป็นเด็กเยาวชนต้องให้โอกาสกลับตัว
เพื่อจะได้เป็นคนดีของสังคมในอนาคตภาคหน้า

ไม่เข็ดไงฮะทำมาแล้วทำอีกอะ